ความเคลื่อนไหวการเมืองไทยในช่วงเวลานี้ยังอยู่กับเรื่องของการลุ้นผลคะแนนการเลือกตั้งสสเมื่อวานนี้นะครับ
รวมทั้งการชิงการเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะครับ
วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดเผยผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสสามร้อยห้าสิบเขต
ว่าเขตไหนมีใครได้คะแนนสูงสุดนะครับ
เป็นการนับคะแนนที่สิ้นสุดไปแล้วร้อยละเก้าสิบห้าติดตามจากรายงานครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยรายชื่อผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดใน สามร้อยห้าสิบ เขตเลือกตั้งทั่วประเทศ

โดยจำนวนนี้ยังไม่รวมสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
คำนวณหลังจากที่มีการรับรองสอสอแบบแบ่งเขตอย่างเป็นทางการ
ซึ่งจะเกิดขึ้นภายใน เก้า พฤษภาคมนี้
โดยพักการเมืองที่ได้เสียงในระบบเขตสูงสุดอันดับหนึ่ง
คือพักเพื่อไทยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่ง
อันดับสองพักพลังประชารัฐ เก้าสิบเจ็ด ที่นั่ง
พรรคภูมิใจไทย สามสิบเก้า ที่นั่ง
พักประชาธิปัตย์สามสิบสามที่นั่ง
พักอนาคตใหม่ สามสิบ ที่นั่ง
พักชาติไทยพัฒนาหกที่นั่ง

และพรรครวมพลังประชาชาติไทยหนึ่งที่นั่ง
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตระบุด้วยว่า

ที่ผลคะแนนเลือกตั้งมีมากกว่าจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วย กรณี
กรณีเรื่องถ้าเกิดเห็นว่าการเลือกตั้งที่ใด
การนับคะแนนที่ใดบางคนเอามาให้รูปผมดูตอนนี้
ผมก็วินิจฉัยไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า
เป็นไปโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับ
หรือการนับคะแนนที่ผ่านมา

อันนี้แหละครับที่กฎหมายเขียนว่า

วันรุ่งขึ้นรับตำแหน่งได้เลยนะครับ

ต้องดูให้เลือกตั้งสุจริตเที่ยงธรรมหรือไม่

รองเลขาธิการกรกตยืนยัน

ที่รายงานผลคะแนนไม่เกิน เก้าสิบห้า

เรื่องการหยุดส่งคะแนนผ่านระบบส่วนกลาง
มายังระบบภูของทีวีดิจิตอล

ส่วนผลคะแนนที่สื่อแต่ละช่องออกมาไม่ตรงกัน

ส่งผลการนับคะแนนผ่านแอปพลิเคชัน

ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานีจะนำไปปรับใช้
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม

เพื่อคัดค้านกรณีกรกตชี้ว่า

เนื่องจากเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัย

ไม่ใช่การทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริต
จึงไม่ควรทำให้บัตร หนึ่งพันห้าร้อย ใบเป็นบัตรที่ศูนย์เปล่า
ซึ่งเรื่องนี้มีการเผยแพร่เอกสารคำชี้แจง
จากเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเวลิงตันว่า
สถานเอกอัครราชทูตรู้สึกผิดหวังเสียใจอย่างยิ่ง
เสียงของผู้มีสิทธิ์ไม่อาจสะท้อนออกมา

และร่วมใจร่วมแรงจัดการเลือกตั้งมานานกว่าสองเดือน
ซึ่งในขั้นตอนการจะส่งซองบัตรเลือกตั้ง
กรุงเวลินตันวันที่สิบแปดมีนาคม
มีกำหนดการถึงประเทศไทย สิบเก้า มีนาคม
แต่กระบวนการจัดส่งอยู่เหนือการควบคุม

ณ กรุงเวลลิงตัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน